สำหรับคืนนี้ก็เป็นคืนของวันที่
ของการบังคับใช้มาตรา สี่สิบสี่ กับวัดพระธรรมกาย
ให้เป็นพื้นที่ควบคุมพิเศษนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ยังคงตรึงกำลังดูแลพื้นที่
รอบวัดพระธรรมกายอย่างหนาแน่น
ขณะที่กลุ่มพระสงฆ์แล้วก็ลูกศิษย์ของวัดพระธรรมกาย
ได้ช่วยกันทำสิ่งกิดขวางป้องกันเจ้าหน้าที่

เราจะไปติดตามความคืบหน้าจากคุณอรยาโภจา
รายงานสดจากประตูห้าวัดพระธรรมกายครับ
และคืนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่
อยู่ที่ประตูห้าค่ะแล้วก็ป้องกันที่จะ

หรือว่าเดินผ่านประตูห้าเข้าไปด้านในวัดพระธรรมกายค่ะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะบริเวณบนสะพานข้ามคลองสาม
ด้านประตูสี่กลุ่มพระสงฆ์และลูกศิษย
ของวัดพระธรรมกายนั้นก็ช่วยกันทำสิ่งกีดขวาง
และสร้างโครงเหล็กขึ้นมาพร้อมทั้งนำแผ่นแสลนสีเขียวนะคะ
มาปิดไว้เพื่อที่จะไม่ให้มองเห็นจากด้านนอกค่ะ
และบนสะพานก็มีการนำลูกศิษย์แล้วก็พระสงฆ์นั้น
มาตั้งจุดสวดมนต์ค่ะซึ่งมีการแบ่งกำลังไปพักผ่อนบ้างนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ที่ยังไม่มีในจนถึงตอนนี้ค่ะ
ก็มีการแบ่งกำลังกันไปพักผ่อนนะคะ
ซึ่งลูกศิษย์เองก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนเช่นเดียวกันค่ะ
ได้นำโดรนขึ้นบินสำรวจมวลชนที่อยู่บนสะพานนะคะ
ทำให้ทางวัดได้สร้างโครงหลังคาเพื่อปิดบัง
ไม่ให้มองเห็นจากการถ่ายภาพมุมสูงของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ขณะที่บริเวณด้านนอกประตูสี่ตำรวจได้มีการนำเต็นท์ออกไปบางส่วนแล้วค่ะ
แต่ยังคงวางกำลังเอาไว้เพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำมวลชนเข้ามาเพิ่มเติมด้านในค่ะ
ส่วนในช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะมีหญิงวัยชรา แปดสิบห้า ปีพร้อมลูกสาวค่ะ
ซึ่งเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะคะ
ได้ออกมาจากบริเวณประตูห้าค่ะหลังจากที่ปักหลักนั่งสวดมนต์มานานนับกว่าหนึ่งเดือนค่ะ
ก็ประสงค์จะเดินทางกลับต่างจังหวัดที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ
พร้อมทั้งบอกว่าจะกลับไปหาหมอค่ะ
เนื่องจากว่ามีอาการปวดเข่าและจะไม่กลับเข้ามาอีกแล้วค่ะ

ก็เนี่ยมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ต้องพาแม่กลับ

เชื่อแล้ว อ๋อ แล้วนี่จะกลับยังไงอะคะคุณพี่ ค่ะ

นวด แล้วคุณยายเป็นเป็น ปวดเข่าอะคะเป็นโรค ครับครับ
คนแก่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดา

ทำไมถึงตัดสินใจออกมาคะ

ของการบังคับใช้กฎหมายมาตราสี่สิบสี่ค่ะ
แต่ว่าในจนถึงขณะนี้เองนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่มีการปฏิบัติการใดเกิดขึ้นนะคะ
ต้องจับตาดูในวันพรุ่งนี้เช้าค่ะว่า
จะมีการปฏิบัติการอย่างไรกันบ้าง

และทั้งหมดนี้เป็นความคืบหน้าที่ประตูห้า
วัดพระธรรมกาย อารยาโภจาข่าวไทยรัฐทีวี